เรานะจะพาไปดูพิธีกรรมที่เขาว่ากันว่าแปลกแปลกจริง
แปลกขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของพิธีกรรมที่เชื่อว่า
หลายคนที่ได้ดูต้องบอกว่าแปลกแน่นอน
พิธีกรรมที่พูดถึงมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมโบราณของชาวล้านนา
พิธีกรรมนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าสามารถใช้สื่อสารกับผีได้
น่ากลัวมากเลยล่ะครับคุณผู้ชมดูเหมือนคุณยายเขาพูดหรือถามอะไรสักอย่าง
เป็นหมอด้านศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้านและท่านกำลังทำพิธีแกว่งข้าวถามผี
พิธีนี้เนี่ยเป็นศาสตร์แห่งล้านนาเป็นพิธีกรรมความเชื่อของ
คนภาคเหนือที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน
พิธีนี้เนี่ยครับจะทำคล้ายกับพิธีผีหม้อหนึ่ง
ซึ่งทำเพื่อใช้ถามผีปู่คำย่าคำ
ซึ่งเป็นผีที่ดีโดยจะถามในเรื่องของอาการเจ็บป่วย
แบบไม่ทราบสาเหตุหรือสิ่งของสำคัญที่หายไป
ส่วนคำตอบที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับปั้นข้าวก้อนกลม
โดยมีผีปู่คำย่าคำเป็นผู้ให้คำตอบ
ถ้ามีเป็นหรือจะได้มาบ้านข้าวก็จะแกว่ง
แต่ถ้าไม่ได้ไม่รู้ปั้นข้าวก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่
ก็ถือเป็นพิธีกรรมด้านศัยศาสตร์เป็นความเชื่อที่ไม่ควรลบหลู่นะครับ
ไปดูความเชื่อเกี่ยวกับเกลือกันบ้าง
โดยเชื่อว่าเกลือสามารถขจัดสิ่งอัปมงคลและสิ่งชั่วร้ายออกไปจากบ้านได้
และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับเสริมความโชคดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้าน
วิธีการนี้คือนำเกลือใส่ลงไปในถ้วยขนาดเล็กหรือกระป๋องเปล่าที่เตรียมเอาไว้โดยไม่ต้องผสมกับอะไร
พอตักเกลือใส่เรียบร้อยแล้วก็ให้นำไปวางไว้หน้าประตูหรือจะเป็นประตูทางเข้าบ้านก็ได้
หากเป็นหอพักให้วางไว้แบบในคลิปได้เลยล่ะครับ
และที่เลือกเป็นประตูหน้าบ้านก็เพราะสิ่งชั่วร้ายจะเข้ามาทางประตูหน้าบ้านนั่นเองครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือหน้าประตูห้องนอนตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก
เพราะว่าทุกคนจะหลับสนิทไม่ค่อยมีสติในการควบคุมตัวเองจึงต้องนำไปวางไว้ตรงนั้น
เพียงเท่านี้สิ่งดีก็จะเข้ามาหาตัวเราสิ่งชั่วร้ายก็จะจางหายไป
นอกจากนี้คนจีนยังถือว่าเกลือนั้นแก้ห่วงจุ้ยไม่ดีได้
ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เป็นแบบนี้เองแต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
ถูกต้องคุณผู้ชมพิธีกรรมความเชื่อมันมีหลากหลายรูปแบบจริงนะแต่